ปินดาราชื่อดังนี้นะคะเข้าร่วมแสดงกันเป็นจำนวนมาก
แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับประชาชนคนดู และนักแสดงอย่างหาที่สุดไม่ได้นั่นเองค่ะ นี่พี่เบิร์ต
ละครในสวนฝันผสานใจพักจงรักนฤบดินหนึ่งในมหรสพสมโพธิ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษค่ะ
เมื่อวานนี้ซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยพี่เบิร์ดธงชัยนะคะได้ขึ้นแสดงที่เวทีท้องสนามหลวงฝั่งทิศใต้ค่ะ
มาพร้อมดาราชั้นนำนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่นกสินใจน้องหนูนาหนึ่งธิดา
แล้วก็นักแสดงอีกครับข้างเลยทีเดียวค่ะ
และที่ขาดไม่ได้ค่ะก็คือทีมนักแสดงจากละครบุภเพสันนิวาสนะคะ
กับคู่ขวัญโป๊ปเบลล่าค่ะที่มาสร้างสีสัน
แล้วก็เรียกเสียงฮาได้กันแบบเต็มอัตรรสเลยล่ะค่ะ
นี่จ้ะ

เอ็ม สองจุดห้า เจ้าค่ะ สีเลยเหรอ สี่จ้ะ ไป
ยามเมื่อลม พัด

ในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกณท้องสนามหลวง
จะมีจนถึงวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ค่ะ
สำหรับเมื่อวานถ้าเกิดว่าใครพลาดโอกาสไปวันนี้กับพรุ่งนี้ยังมีนะคะ
ประชาชนที่สนใจก็สามารถเดินทางไปชมได้ที่ท้องสนามหลวงนะคะ
การแสดงเวทีใหญ่เริ่มตั้งแต่หกโมงครึ่งเป็นต้นไปช่วงเย็นนี้นะคะ
ก็ไปจับจองพื้นที่กันได้เข้าชมฟรีนะคะ
ค่ะก็เมื่อวานนี้ก็คนไป หกพัน คนเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศคึกคักมากเลยละค่ะ